มาดูเรื่องนี้ครับเป็นร้านขายของอยู่ที่สมุทรปราการครับ
คนที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยเป็นคุณป้าอายุตั้งเจ็ดสิบแล้ว
คุณน้ำแข็งคุณผู้ชมฮะแกก็ขายของก็มีลูกค้าผู้หญิงคนหนึ่งมา
อะมาซื้อของรอบ แรกขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดปุ๊บ ค่ะ
ซื้อของไปแล้วก็ออกไปแต่เธอมาอีกรอบหนึ่งครับ
อาจจะมาซื้ออะไรเพิ่มหรือเปล่า ใช่ทำทีมาเป็นซื้อของเพิ่ม อา อะ
จังหวะตอนที่ คุณป้าเจ้าของร้านอะ
แกหันหลังไปแป๊บเดียวนะ เหมือนไปหยิบของข้างหลังนิด เดียวค่ะ นี่เหรอ
จังหวะนี้เหรอ อุ้ย เอาอะไรไปอะ เออ นี่ฮะ
ฉกกระเป๋าเงินของคุณป้าเจ้าของร้านไปอะสองหมื่นนะในนั้นน่ะ
โอ้โห แล้วเนี่ยตอนที่ป้าเดินกลับไปเมื่อกี้คือก็ไม่อะไรเลยนะ
ก็หันหลังเหมือนกับจะกลับไปเลยอะค่ะ โอ้โหนี่
เกิดขึ้นที่ในซอยกิ่งแก้ว ยี่สิบสี่ อำเภอบางพลีสมุทรปราการครับ
ผู้หญิงคนที่ก่อเหตุเนี่ยอายุสักสามสิบปีรูปร่างตัวเล็กครับ
ผอมด้วยใส่หมวกกันน็อกเต็มใบมอเตอร์ไซค์ของเธอสีดำแดง
แล้วเธอก็ใส่แจ็คเก็ตแขนยาวสะพายกระเป๋าสีดำครับ
แม่จากลูกค้ามาเป็นโจรซะอย่างนั้น อย่างที่บอกคือมาซื้อของรอบแรกแล้วก็ออกไป
รอบสองเนี่ย เขารอจังหวะก่อนรอจังหวะที่ป้าเจ้าของร้านหันหลังไปหยิบของให้
นั่นแหละสบโอกาสเลยครับฉกไปเลยครับผู้เสียหายชื่อว่าป้าทองใบบัวบาน
อายุเจ็ดสิบปีเล่าให้ฟังว่าเหตุมันเกิดตั้งแต่ยี่สิบแปดมีนาคมแล้ว
คุณผู้ชมวันอังคารที่ผ่านมา วันอังคารที่แล้วเลยนะ
ตนเองเนี่ยเปิดร้านตอนสิบโมงเช้าครับ ลูกค้าเขาทำทีมาซื้อขนมซื้อน้ำปลาน้ำแข็งน้ำอัดลม
แล้วก็ให้แบงค์พันกับป้าทองใบมาแต่ป้าแกตังทอนในลิ้นชักไม่พอ
ก็เลยไปหยิบกระเป๋าผ้าที่มีเงินในลิ้นชักด้านล่างเนี่ยออกมาทอนให้
แล้วก็วางไอ้กระเป๋าผ้านั่นแหละบนเคาน์เตอร์ครับ
สักพักลูกค้าหญิงคนเดิมก็กลับมาซื้อน้ำอัดลมและซื้อน้ำแข็งเพิ่มอีก
ระหว่างที่ป้าทองใบเนี่ยหันหลังไปเหยียบน้ำแข็งจังหวะนั้นเองครับ
ลูกค้าในคราบโจรก็ลงมือทำทีเป็นลืมถุงน้ำแข็ง
ตัวป้าทองใบเองเนี่ยนะยังเดินตามเอาออกไปให้เลย
รู้ตัวอีกครั้งว่ากระเป๋าเงินหายไปก็ตอนที่ผู้หญิงคนนั้นขี่รถหนีไปแล้ว
ป้าทองใบเอาหลักฐานวงจรปิดไปแจ้งความตรง บรรทัดนี้แหละคุณผู้ชมฮะ
มันน่า เจ็บใจ ป้าทองใบไปแจ้งความที่สภ.ค่ะ บางแก้วนะ
ในวันเกิดเหตุเลยนะ ผ่านมาสัปดาห์หนึ่งแล้ว ค่ะ
ตำรวจไม่แวะมาร้านป้าเลยไม่มาดูที่เกิดเหตุเลยอะ
ป้าอยากวิงวอนให้ตำรวจช่วยจับคนร้ายให้หน่อย

ดันมาขโมยซะก่อนเนี่ยฮะ
แข็งมาให้เอาน้ำแข็งมาให้เขาไหม

เขาจะไปแล้วน้ำแข็งไม่เอาไป
จะเอา ใช่น้ำแข็งถุงนั้นอะ

จ่ายแล้ว ก่อนที่จะไปหยิบน้ำแข็งจ่ายแล้ว
จ่ายตังค์แล้วเปลี่ยนน้ำแข็งแต่เขาไม่เอาน้ำแข็งไป

เอาแล้วเขาย้อนขึ้นมาอีก อ่าเดิน
ใช่มาเอาน้ำแข็งถุงนั้น
แจ้งแล้วแจ้งวันนั้นเลย

ใช่วันอังคาร ยังไม่มาเลย

ถ้าคนก่อเหตุเนี่ยดูข่าวนี้อยู่

เห็นป้าทองใบแล้วรู้สึกโอ้เห็นใจเหลือเกินเอาตังค์ไปคืนป้าเถอะ
สองหมื่นนะนะน้ำพักน้ำแรงคนแก่นะ
อีกเรื่องหนึ่งสพบางแก้วครับอย่าให้ป้าแกวัยเจ็ดสิบปี
ต้องไปตามคดีเองเลยช่ วยไปตามจับให้หน่อยนะครับ ใช่